ท่านผู้ชมครับ มีคลิปเหตุการณ์บนรถสิบล้อคันหนึ่ง
ที่ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นอีกครั้งต้องจำได้ ใช่ค่ะ
เพราะตอนนั้นเป็นเรื่องดังมากลูกสาวของคนขับสิบล้อเนี่ย
เขาเอามาโพสต์เพื่อขอความเป็นธรรม
บอกว่าพ่อเนี่ยถูกตำรวจตรวจค้นแล้วบอกว่ามียาบ้าอยู่ในรถ
นะนี่ฮะคลิปคลิปนี้นะตอนนั้นเป็นสพสามร้อยยอด
ประจวบคิริขัน ใช่โอ้โหข่าวดังแล้วค่ะเมื่อปลายปีที่แล้ว
สิบสามพฤศจิกายนปีหกสอง ค่ะ อ่าเดี๋ยวท่านดูหน่อยหนึ่งก่อนนะ
วันนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วนะฮะแต่ว่าดูคลิปนิดหนึ่งก่อน

ได้แล้วค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยสิบสามพฤศจิกายนปีหกสองเนี่ยคนขับรถ
สิบล้อที่เป็นผู้ต้องหาแล้วก็ตกเป็นจำเลยเนี่ยบอกว่าตอนตีสองเนี่ย
ตำรวจมาตรวจค้นยาบ้าในรถนะที่ด่านตรวจของสพสามร้อยยอด
ประจวบคิริขันนะครับตำรวจนายแรกขึ้นมาไม่เจออะไร
อืมไม่เจออะไรสักพักหนึ่งคนที่สองขึ้นมา
เอ้าเจอยาบ้าหนึ่งเม็ด เขาก็มองว่าเอายัดยาบ้าเขาหรือเปล่า ค่ะ
นะฮะวันนี้ศาลจังหวัดหัวหินที่ประจวบคิริขันนะครับ
ทุกผู้ชมครับ วันนี้นัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ
นายโสพลวงสวัสดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปีคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
ตกเป็นจำเลยคดีครอบครองยาบ้าหนึ่งเม็ดนะฮะซึ่งศาลท่าน ได้พิพากษาสั่งยกฟ้องจำเลยคดีนี้นะครับ
นายโสพลคือคนนี้นะฮะที่นั่งคุยกับเราอยู่นะครับ
สารยกฟ้องให้เหตุผลว่าวันเกิดเหตุตำรวจคนแรกขึ้นไปค้นหายาเสพติดที่หน้ารถ
แต่ไม่พบยาเสพติด ตำรวจคนที่สองขึ้นไปค้นในรถต่อ
แต่เป็นการค้นในขณะที่จำเลยไม่ได้อยู่ร่วมด้วย ค่ะ
แล้วกลับพบยาบ้าหนึ่งเม็ดซึ่งเขามีกล้องอยู่ในรถอืม
เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานที่ได้มาศาลบอกว่าจึงไม่ชอบ
คดีมีเหตุควรสงสัยสารจึงพิเคราะห์แล้วนะครับ
ยกข้อสงสัยให้เป็นประโยชน์ต่อจำเลย

นี่ฮะคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

นายโสพลเขาปฏิเสธข้อหามาตลอดอยู่แล้วนะครับ

ก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แต่ว่าถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ

ห้องโดยสารของรถคันนี้ของพ่อเนี่ย
เอามาโพสต์ขอความเป็นธรรมในคดีนะครับ
กล้องในรถก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
นายโสพลวันนี้นะครับบอกว่า

กระทรวงยุติธรรมขอให้ตรวจสอบกรณีนี้นะ
เขาก็มีการเอาเส้นผมของนายโสพล

เทคโนโลยีตรวจพิสูจน์หาสารเสพติดนะ
กระทั่งสิบธันวาคมปีหกสองเนี่ย
พบสารจากพืชกระท่อมในช่วงเวลาหนึ่งเดือน
แต่ไม่พบสารเสพติดชนิดอื่นนะครับ
แต่ตำรวจเนี่ยเขาฟ้องว่าพบยาบ้า

เพราะฉะนั้นศาลจึงพิพากษายกฟ้องในวันนี้นะครับ
นายโสพลบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาสูญเสียโอกาสหลายอย่าง

ครอบครัวเขาก็ต้องตกอยู่ในสถานะยากลำบาก
เขาก็ต้องขาดรายได้จากการทำงานปกติขับรถเนี่ย
ขับสิบล้อเนี่ยเงินเดือนตกก็ได้เดือนละสองหมื่นกว่าบาท

ถูกลดชั้นไปทำงานเป็นรอปภนะ
เหลือแค่หมื่นกว่าบาทต่อเดือนนะครับ
หลังมีคำพิพากษาออกมาก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
ความยุติธรรมมีจริงจึงอยากเรียกร้องให้คนที่ทำกับเขานะครับ
ต้องออกมารับผิดชอบส่วนใครที่ไม่ได้ทำผิดต้องต่อสู้นะฮะ
อย่ายอมให้ถูกการรีดไถถูกแจ้งข้อหาอย่างไม่เป็นธรรม
แล้วก็ฝากไปถึงพบตร ว่าตำรวจที่ไม่ดี
ไม่ควรให้อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ควรย้ายไปทำที่อื่นหรือว่าไล่ออกไปเลยดีกว่า
อย่ายินยอมในการทุจริตของเจ้าหน้าที่
ถ้าเรายินยอมก็ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตำรวจบางคน
ถ้ามีช่องทางก็อาจจะฟ้องกลับตั้งแต่เกิดเรื่องมาก็คือเครียดมานานแล้ว
ก็ยอมรับว่าความยุติธรรมที่เคยตามหาก็มีอยู่จริงณตอนนี้

สู้ผมก็ต้อง อาจจะมีโอกาสว่ามีคนเห็นใจ
โสบลเขาบอกว่าเขากำลังปรึกษาทนายความอยู่นะฮะ
เดี๋ยวจะรอดูก่อนว่าทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ภายในสามสิบวันจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่

หลังจากนั้นถ้าคดีจบเขาก็จะฟ้องร้อง
เกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจชุดจับกลุ่มต่อไป ค่ะ
นี่นะคะเขาก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แล้วเขาก็สู้คดีนะคะ